แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไปหาปลาอร่อยทาน
ดิฉันจะให้คุณป่าพาไปทานปลา
คุณปาพาไปทานปลา
ใช่คุณปาคุปตนันไง

เพราะว่าเขาไปรายงานสภาพอากาศอยู่
แล้วเขาก็เลยไปเจอของกินอร่อย
ก็เลยเอามาฝากเราพาไปทานปลาช่อนที่สุพรรณบุรีค่ะ

ผมปาคุปตนันครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่นี่ครับ
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ

ของกินของเด็ดของดีมีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดมาที่นี่เนี่ยนะครับ
มีอย่างหนึ่งที่ต้องมากินให้ได้ครับ
เป็นเมนูที่มีชื่อว่าปลาช่อนอบฟางครับ

เป็นการเอาปลาช่อนสดครับ
อบกลางทุ่งเลย
ปลาช่อนอบฟางนี่เขาบอกว่าอร่อยนักอร่อยหนาเนี่ย

เดี๋ยวเราไปตามหาเฮียสุรชัยกันครับ

แต่ก่อนที่จะไปพิสูจน์ความอร่อย
วันนี้ครับผมขอไปล้วงเคล็ดลับปลาเผากันหน่อย

ถึงทำให้มีลูกค้าติดอกติดใจกันขนาดนี้

คุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาถึงจุดที่เรียกว่าโซนปฏิบัติการนะครับ

คนนี้เลยนะครับโอ้โหสวัสดีครับ
เป็นคนที่เอาฟางมาอบกับปลาช่อนถูกไหมฮะ

ปลาช่อนที่เอามาใช้นี่เรามีการคัดเลือกคัดสรรยังไงฮะ

สำหรับเคล็ดลับปลาเผาพี่เชิดชัยก็เล่าว่า
ขั้นแรกต้องนำปลาช่อนไปไว้ในจุดที่เผา
จากนั้นก็นำถังมาครอบไว้กลบฟางให้มิด
แล้วทำการจุดไฟใช้เวลาไม่นานครับ

โอ้โห เราก็จะได้ปลาช่อนอบฟาง
เมนูขึ้นชื่อของทางร้านสุรชัยปลาเผา

ตัวใหญ่เนื้อแน่นจริงครับเฮียฮะ
เนื้อเหลืองอร่ามข้างในนี้ขาวผ่องมาก
นี่ฮ่า
เขาบอกว่าเฮียเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้ทำปลาช่อนมาก่อน

พวกลาบพวกปลาเล็กปลาน้อย

หลังจากนั้นก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อย

ดังที่สุด ขายดีที่สุด อ่า

อ๋อ เนื้อแน่นๆ

ก็เห็นมีผักเยอะแยะเต็มไปหมดอันนี้คืออะไรครับ

เนื้อปลาหอมๆเนื้อนุ่มๆ

ยังมียังมีกุ้งฝอยอีกอย่างหนึ่ง กุ้งฝอย
ความพิเศษของกุ้งฝอยที่นี่เป็นไงบ้างครับเฮียฮะ

มันจะกรอบนะครับนี่โอ้โหนี่
เดี๋ยวให้เสียงไม่ชัด อือหือ

ปลาหมอฉู่ฉี่ อื้อหือ ปลาหมอให้กรอบมาก
จะถึงร้านสุรชัยปลาเผาแล้วครับ ใครที่มาเที่ยวสุพรรณบุรี อยากที่จะมากินอาหารที่อร่อย แล้วก็ฝีมือแม่แม่ครัวสุดยอดจริง ๆ อยากให้มาชิมกัน เดี๋ยวตอนนี้ผมขอจัดการก่อน
เฮียเดี๋ยวกินเป็นเพื่อนผมเลย